แต่ถ้านั่นยังไม่พอต้องไปกินอีกหนึ่งเมนูอาหารที่ชาวอีสานรู้จักกันเป็นอย่างดี
นั่นก็คือเมนูข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่มาไวมากอะ
ปกติข้าวจี่จะมาช่วงหน้าหนาวนะ

ข้าวจี่ค่ะเป็นเมนูอีสานแต่ว่าทำไมนะคุณชนะ
ข้าวจี่เนี่ยนะโอ้โหอร่อย

กลับแล้วที่สำคัญนะกลิ่นมันหอม
ใช่ค่ะย่างไฟร้อนแล้วก็ทาไข่แบบนี้นิดนึง
ต้องบอกเลยว่าฟินแน่
เพราะว่านี่เป็นทั้งอาหารหลักก็ได้นะ

ของพี่น้องชาวเหนือชาวอีสานเขาก็นิยมด้วยเหมือนกันนะคะ
รสชาตินั้นถูกปากทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะ

มันทั้งหอมทั้งกรอบทั้งอร่อย

กินกับเนื้อสัตว์ร้อนนี่นะแบบ
จะเป็นหมูย่างก็ได้เป็นปลาย่างก็ได้เลิศที่สุดเลย
หรือจะกินเดี่ยวแบบนี้ก็รสชาติดีไม่แพ้กันเลยนะคะ

ที่เขานิยมทำแล้วก็สืบทอดกันมา
แล้วก็เป็นเมนูอาหารที่ทานกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ

ได้ปั้นข้าวจี่ขายเป็นอาชีพมานานละ
ใช้ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วเนี่ยค่ะเอามาปั้นเป็นก้อน
เสียบใส่ไม้ปิ้งย่างจนได้ที่
แล้วก็ใช้น้ำจิ้มทาเพื่อเพิ่มรสชาติ

แบบนี้มันก็จะมีสีที่แบบดูอร่ำอร่ามสีน้ำตาลน้ำตาลนิด
ขายในราคาเพียงแค่ห้าบาทเท่านั้น
แล้วเธอก็บอกว่าขายมานานหลายปีแล้ว
ที่ขายก็คืออยู่ที่ตลาดนัดตามสถานที่ทั่วไปทั้งเมืองพยาวเลย
จะมีลูกค้ามาซื้อทานตลอดนะคะ

น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเนี่ย

เพราะว่าจะมีสูตรผสมทั้งกะทินมเนยงา
ทำให้รสชาติมันต่างจากข้าวจี่ทั่วไป

หรือว่าอาจจะไม่ทาอะไรเลยก็แล้วแต่เนี่ยนะ

อ่ามันก็จะแบบได้โปรตีนได้ความหอมไข่นิดนึง

มันก็จะมันหอมคุณผู้ชม

บอกเลยว่าถ้าอยากไปทานนะคะ

อยู่ที่จังหวัดพยาวตามตลาดนัดต่าง

ข้าวจี่เนี่ยมันก็มีขายอยู่ทั่วไป
กรุงเทพอาจจะมีบ้างนะบางพื้นที่ตาม
ที่มีคนเหนือคนอีสานเขาอยู่กัน
แต่ว่าถ้าจะทานสูตรนี้ต้องบอกเลยพยาวนะ
เจ้านี้เลยของคุณเอมิกานี่แหละ

ได้หมดเลยค่ะหลายไม้ก็ได้นะไม่ว่ากันนะ
นี่แหละครับมีหลายชนิดหลายอย่าง
มานำเสนอเรียกน้ำย่อยให้กับคุณผู้ชมแบบนี้เช้า